เอามาดูเรื่องของชาวประมงยี่สิบสองจังหวัดทั่วประเทศหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องของพรบประมง
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในการทำประมง
บอกว่าบางทีมันมันไม่สอดคล้องกับวิถีการประมงที่เขาเคยทำมาก่อน
ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพต่างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะชาวประมงจาก ยี่สิบสอง จังหวัดได้ยื่นหนังสือต่อ
ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกให้ยื่นหนังสือต่อไปถึงนายกรัฐมนตรีหน่อยนะคะ
นายนรงชัยสิริเลขานายกสมาคมการประมงจังหวัดตรัง

ได้เดินทางมารวมตัวกันบริเวณลานสนามหลวง

เป็นการยื่นหนังสือถึงผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

โดยมีนายประธานสุรกิจบวร

เป็นการเรียกร้องค่ะให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาที่เกิดจากระเบียบข้อกฎหมาย
ทำให้ได้รับผลกระทบในการประกอบอาชีพประมง
มี เจ็ด ประเด็นด้วยกันนะคะสำหรับข้อเรียกร้อง
นอกจากนี้มีการคัดค้านอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ

เนื่องจากกฎระเบียบและกฎหมายต่างที่ออกมา
บอกว่าเป็นการออกที่ไม่คำนึงถึงวิถีการทำประมงเลย
ทำให้เรือประมงไม่น้อยต้องหยุดออกเรือ
เช่นเดียวกับที่สารกลางจังหวัดพังงา มีตัวแทนชาวประมงเหมือนกันค่ะ
ยื่นหนังสือให้แก่นายกรัฐมนตรีแต่เป็นการยื่นผ่าน
ภาคภูมิอินทรสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวประมงให้หน่อย
นายวงศาอุดมอำนวยเป็นชาวประมงที่มายื่นบอกว่า
หลังจากที่มีกฎหมายออกมาบังคับใช้กับชาวประมงทำให้ออกหาปลายากขึ้น
ต้นทุนก็สูงขึ้นเพราะว่าจะต้องไปดัดแปลงเรือให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าขณะที่ราคาปลาเองก็ไม่สามารถตั้งราคาให้สูงขึ้น
ตามต้นทุนที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนค่ะ
ชาวประมงจังหวัดตราดก็มา ชาวประมงพังงาก็มา อีกหนึ่งจังหวัดก็มาคือประจวบคีรีขันธ์

มากันหมด ได้รับความเดือดร้อนจากพรบประมง
เป็นกลุ่มประมงพาณิชย์และประมงขนาดใหญ่
อันนี้มาเยอะหน่อยนะคะสองร้อยคนนะคะ
มายื่นหนังสือที่สารกลางจังหวัดเนื่องจากรัฐบาลบังคับใช้กฎหมายเข้มงวด
สอดคล้องกับวิถีประมง

กอบด้วย หนึ่ง แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานประมง
โดยใช้มาตรา แปดสิบสาม แห่งพรบประมง
ข้อที่สองขอให้ภาครัฐดำเนินการซื้อเรือคืน

ที่ทำให้เรือประมงส่วนหนึ่งต้องออกนอกระบบ
และไม่สามารถออกไปทำประมงอีกได้เลย
ข้อที่สามเป็นเรื่องปัญหาด้านสวัสดิการนะคะ
ที่ออกกฎระเบียบไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
ข้อที่สี่ ออกหลักเกณฑ์เงื่อนไขการออกใบสำคัญ
รับรองการตรวจเรือสำหรับเรือประมง
ข้อที่ ห้า นะคะ พระราชกำหนดการประมงพศ สองพันห้าร้อย
มีบทลงโทษที่ดูเหมือนจะรุนแรงเกินไป
ข้อที่ หก ภาระค่าใช้จ่ายในการติดระบบติดตามเรือประมง
ข้อที่ เจ็ด อนุสัญญาว่าด้วยแรงงานสากลไม่สามารถ
นำมาปรับใช้ในประเทศไทยได้ไม่สอดคล้องกัน
อย่างไรก็ตามนะคะชาวประมงจะขอคำตอบที่ยื่นไปเนี่ยเจ็ดข้อ
ขอเจ็ดวันหากไม่มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาใด
ทีนี้เขาบอกชาวประมงทั่วประเทศจะพร้อมใจกันจอดเรือ
หยุดทำการประมงประท้วงรัฐบาลเลยค่ะ